อุบลราชธานีค่ะที่นั่นเนี่ยเขาก็มีผีเหมือนกันคุณผู้ชม เป็นผีอะไรบ้างให้คุณผู้ชมไปดูเอาเองทำใจให้ดีๆไว้นะคุณผู้ชมนะไป ไปค่ะ ครับ ผีในสวนสัตว์
ใช่ คุณสวนสัตว์ก็มีผี เนี่ยค่ะ เป็นผีฝรั่งฝรั่งมากันหมด ผีแม่ชีมีท่านเขาแดกคูราแวมไพร์แฟรงเกนสไตน์มาหมดค่ะมาในธีมผีดูดเลือดนี่แหละ ถือว่าฉลองวันฮาโลวีนที่นักท่องเที่ยวเนี่ย อุ้ย ผีแม่ชีค่ะ อ๋อ

ใครที่อยากจะไปเที่ยวชมสัตว์ในสวนสัตว์แห่งนี้เขาจะมีการเพ้นหน้าให้ด้วยนะ
เนี่ยค่ะบริการเป็นน่าสนุกสนานกันไป
เป็นการเพิ่มความสุขในวันฮาโลวีน
ให้ด้วยเลยอยากได้สีอะไรก็บอก ค่ะ ค่ะ
แต่งกันไปตามอัธยาศัย นี่เป็นผีม้าลายใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่งเป็นผีหน้าขาวอะไรอย่างนี้เฉย
คุณเนี่ยผีเหมือนกันเนอะผีเจาะปาก
พูดไม่หยุดเลยก็เขาเป็นกุมารทองก็พูดเรื่อยๆเปื่อยพูดเรื่อยคือเปื่อย